หลายคนบอกว่าโอ้อยู่กันแบบไม่ผาสุกแล้วอะค่ะ
คือถ้าผ่านด่านตรวจตามแนวชายแดนเนี่ย
ผ่านเข้ามาเถอะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะพาท่านกักตัวเอง

อย่าลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายเพราะก็ไม่
ธรรมชาติท่านหลบหนีเข้ามา
ท่านเป็นผู้ที่มีภาวะเสี่ยงในการแพร่เชื้อนะฮะ
คือถ้าเกิดว่าในยามที่บ้านเมืองไม่มีโรคระบาดแบบนี้
ท่านเข้ามาก็เป็นความผิดส่วนตัวท่าน
แต่ถ้าเกิดว่าท่านอิมพอร์ตเชื้อเข้ามา

เรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว

ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยเขาจะเก็บเงินทำงาน
ทำงานเพื่อเก็บเงินแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้หลายกิจการก็ต้องปิดไปนะคะ
ทีนี้มาดูหน่อยค่ะตัวเลขอย่างเป็นทางการวันนี้นะคะ
ศูนย์บริการสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคมีการแถลง
ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นยี่สิบเอ็ดราย
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายเป็นการนำเชื้อเข้ามาในประเทศ
คือไปติดเชื้อจากต่างประเทศแล้วก็เข้ามาในประเทศไทย

อยู่ในสเตจคอรันทีนนะคะแล้วก็มีการตรวจพบว่า
เป็นโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเอ็ด
คนในจำนวนนี้จากเมียนมาเก้ารายค่ะ
เป็นหญิงแปดรายทำงานในสถานบันเทิงเมียนมา
แล้วก็เป็นชายไทยหนึ่งรายนะคะ
นอกจากนี้ใน ยี่สิบเอ็ด รายแบ่งเป็นจากที่ไหนบ้าง

ผู้ป่วยจากสหราชอาณาจักรสี่รายสัญชาติไทยทั้งหมด
ผู้ป่วยจากสหรัฐอเมริกาสองรายสัญชาติอเมริกันค่ะ
ผู้ป่วยจากสิงคโปร์สองรายเอสโตเนียอินเดียเยอรมนี
สหรัฐอารับอิมิเรตประเทศละหนึ่งรายนะคะ
ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
คุณประจนปรัชกุลแถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะว่า
ผู้ป่วยรายใหม่ที่พบเพิ่มเนี่ยทำงานในสถานบันเทิงโรงแรมที่ชื่อว่า
วันจีวันเมืองท่าขี้เหล็กของเมียนมาทำให้ขณะนี้นะคะ
จังหวัดเชียงรายมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ยี่สิบรายนะคะ
ทั้งนี้จากการติดตามเคสผู้ป่วยขณะนี้เป็นผู้ป่วยที่มาจากโรงแรม
วันจีวันเป็นหลักเพราะส่วนใหญ่ก็กินนอนพักอาศัยอยู่ด้วยกัน
ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อกันเองนะคะ
ทางจังหวัดได้ประสานทางประเทศเมียนมาถึงคนไทยที่อยู่ที่นั่นบอกว่า
ถ้าท่านมีความประสงค์ว่าต้องการจะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย
ให้บอกทางการไทยอย่าลักลอบเข้ามาเองนะคะ
คือจะเข้ามาก็เข้ามาให้ถูกต้องมีการคัดกรองมีการตรวจเชื้อมีการกักตัว
เพราะมีฉะนั้นแล้วท่านเนี่ยเห็นแก่ตัวนะ
ถ้าเกิดว่าเชื้อมันแพร่ระบาดกลายเป็นว่าทุกคนเดือดร้อนนะคะ
แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำตามได้แค่ไหน
เพราะตอนออกไปอาจจะออกแบบผิดกฎหมายนะครับตอนเข้ามาก็ไม่กล้าเข้ามาผ่าน ด่านชายแดน
ที่ถูกต้องตามกฎหมายเหมือนกันนะฮะก็ต้องมีการลักลอบเข้ามานะครับ
ทีนี้ผลกระทบมันเกิดขึ้นที่เชียงราย
ระบายความในใจด้วยเสียงสะอื้นเลยนะฮะใจความสำคัญคือ
อยากจะฝากถึงคนที่หลบหนีเข้าประเทศตามเส้นทางธรรมชาติ
แล้วก็ยังมาใช้ชีวิตตามปกติอีก
คือเขาบอกว่าจริงคือเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ไม่ยอมตรวจเรื่องสุขภาพนะครับแล้วก็ไม่ยอมเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเลย
พอติดโควิดก็ส่งผลกระทบวงกว้าง
ทำให้กิจการต่างต้องหยุดชะงัก
เป็นช่วงของการท่องเที่ยวที่กิจการหรือว่าผู้ประกอบการต่าง
กำลังเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่
อบเข้ามากำลังทำให้คนตกงาน ไม่มีเงินไปฉลองปีใหม่กับที่บ้าน จึงต้องการฝากคลิปนี้ไปถึงบุคคลเหล่านั้นด้วยนะครับอะคุณผู้ชมฟังเสียงกันนะฮะ อยากจะวิ่ง ฝากคลิปนี้ไปถึงบุคคล ที่กำลังคิดจะเข้ามาประเทศไทย โดยที่ผิดกฎหมายนะครับ
ขอร้องแล้วครับ อย่าเลยครับ
คุณกำลังทำร้ายประเทศชาติทำร้ายคนอีกหลายๆคน
โดยที่เขาไม่รู้เรื่อง อยากจะวิงวอนนิดนึงนะครับ
ถ้าอยากจะเข้ามาประเทศไทย ช่วยกรุณาเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย
เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
คิดว่าคุณแค่คน เดียวไม่ เป็น อะไร ฟังแล้ว ก็ รู้สึกน้ำตาตกในแทนนะคะ
คือผู้ประกอบการที่อยู่ในภาคธุรกิจการท่องเที่ยว
เขาเพิ่ง ลืมตา อ้าปากได้ ไม่นาน เอง คุณ แต่ นี่ คุณตกได้ ครึ่ง
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงไฮซีซั่นของภาคเหนือด้วยนะคะ อ่าฮะ
สำหรับบรรยากาศ ในจังหวัด ท่าขี้เหล็กฝั่งเมียนมานั้นนะครับ คุณกำลังทำให้ อิสระ
ก็ชาวเมียนมาเกิดความหวาดกลัวไม่กล้าจะออกจากบ้านไปไหนนะฮะ
ร้านค้าตลาดสดถูกสั่งปิดทั้งเมืองแล้วครับ
แล้วก็ตลาดท่าล้อแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังที่คนไทยรู้จักกันดี
ก็ปิดร้านเงียบแล้วครับออกหาซื้ออาหารแห้งไปกักตุล
เก็บไว้กินระยะยาวนะฮะก็หมายถึงว่าเนี่ย
พอถูกสั่งปิดแบบนี้นะฮะคนก็ไม่รู้ไปซื้อที่ไหน
แต่ก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีการกักตุนข้าวสารอาหารแห้งกันไว้แล้วนะฮะ
เอาไปดูอีกหนึ่งพื้นที่เนาะ ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
นั่นก็คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าทั้งสองรายเนี่ย
เป็นนักธุรกิจชาวเมียนมาหนึ่งราย ชาวไทยอายุ เจ็ดสิบ ปีอีกหนึ่งรายนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงแรมโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
โดยการพบผู้ป่วยในแม่สอดนี้ค่ะทำให้โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยง
ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดเนี่ย
มีการประกาศปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราวนะคะ
มีโรงเรียนอะไรบ้าง โรงเรียนบ้านแม่ตาวค่ะ ครับ
โรงเรียนบ้านท่าอาจศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตท่าสายลวดนะคะ
ตอนนี้ปิดไปแบบชนิดที่ว่ายังไม่มีกำหนดนะคะ
เพื่อทำความสะอาดโรงเรียนแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียน
แล้วก็ผู้ปกครองในพื้นที่ด้วยวันนี้หน่วยงานสาธารณสุขค่ะ
บอกว่าจะออกไปทำความสะอาดฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ที่ผู้ป่วยเนี่ย
พักอาศัยทั้งสองพื้นที่ก็คือหมู่ที่หนึ่งแล้วก็หมู่ที่เจ็ด
ตำบลท่าสายลวดนะคะ โดยบรรยากาศในพื้นที่ที่พบผู้ป่วยนั้น
ประชาชนก็ตื่นตัวในการสวมใส่หน้ากากอนามัยร้านค้าบางร้านปิดประตูรั้ว
เพื่อไม่ให้ลูกค้าเข้ามาในบริเวณร้านแต่ใช้วิธีการคือ
สั่งซื้อสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าในลักษณะรอดรั้วบ้านเท่านั้นนะคะครับ
ยังคงต้องมีนะคะ ที่ตากเนี่ยนะฮะที่แม่สอดเนี่ย
กรณีของการพบคุณตาวัยเจ็ดสิบปีที่ป่วยโควิดเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นกรณีศึกษาเหมือนกันเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ย
ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงเออนี่สำคัญมากนะครับ
ผู้ป่วยเนี่ยไม่ยอมเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ย
ไปเมียนมาร์แล้วข้ามชายแดนกลับมานะครับ ใช่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องโอ้โหสืบอย่างหนักเหมือนกัน
กรณีนี้นะฮะ กลายเป็นว่าพอปกปิดข้อมูลแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ทำงานหนักกว่าเดิมแทนที่จะใช้สภากำลังไปในการอื่นเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีได้ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หน่วยปฏิบัติในพื้นที่
ให้เพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
จากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะการสกัดกั้นแล้วก็ติดตาม
ลักลอบเข้าเมืองตามแนวของกระทรวงสาธารณสุขกันนะคะ
อันนี้ต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วยนะ
ขณะที่นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
คุณหมอธีระบอกแบบนี้เลยนะ
อย่าปรามาสว่าโควิดมันกระจอกมันไม่กระจอกนะ
ค่ะคือก่อนหน้านี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
จำได้ใช่ไหมคะมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
โควิดกระจอกงอกง่อยมันไม่ได้กระจอกอย่างที่คิดนะคะ
จำได้ใช่ไหมคะว่าตอนที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ใหม่ๆเนี่ย
ท่านถึงกลับหลั่งน้ำตานั่นแปลว่ามันไม่ได้กระจอก
แต่ว่าคือระบบสาธารณสุขคุณหมอแพทย์พยาบาล
เจ้าหน้าที่ของไทยต้องยอมรับว่าคนเหล่านี้ท่านมีความเก่งนะคะ
ใช่ควบคุมได้อยู่แต่ตอนนี้มันเก้าเดือนแล้วก็มันระบาดหน้าหนาวแบบนี้อีก

ใช่มันเหมาะแก่การที่จะแพร่เชื้อมากนะคะ
สำหรับสถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศที่เอื้อต่อการแพร่เชื้อนะคะ
ระบุในเฟซบุ๊คค่ะบอกว่าโควิดเรื้อรังเรื่องที่รู้แล้วจะไม่อยากติดเชื้อ
เพราะผู้ติดเชื้อโควิดนั้นแม้รักษาหายแล้วก็จะยังมีอาการค้างอยู่ได้
เช่นอาการอ่อนเพลียปวดข้อหายใจลำบาก
และเนื่องจากโรคโควิดนี้เป็นโรคใหม่เป็นโรคอุบัติใหม่ถูกไหมคะ
และภาวะอาการคงค้างเหล่านี้ก็เป็นสิ่งใหม่ที่ทางการแพทย์ทั่วโลกเพิ่งเจอ
จึงยังมีความรู้ที่จำกัดมากส่วนใหญ่อาการคงค้างที่เกิดขึ้น
ก็จะได้รับการดูแลรักษาตามลักษณะของแต่ละอาการไป

ดังนั้นการไม่ติดเชื้อโควิดย่อมจะดีที่สุด
เพราะ แฮชแท็ก โรคนี้ไม่กระจอก
นี่เป็นที่คุณหมอธีระเขาได้โพสต์ทิ้งไว้นะฮะเตือนกันนะครับ